เชฟกระทะหล่อ

ผู้หลงรักการทำอาหารฮ่องกง
นักร้อง พิธีกร นายแบบนักแสดง
ที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล

ซึ่งแน่นอนเรายังอยู่กับเชฟสุดหล่อ

ขอบคุณครับสวัสดีครับ ทำบ้าน

ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาร่วมสัมผัสกับเขา ไข่ เขาเอามาเองด้วยแต่ เขาเอาไข่มาเองด้วย ใช่ เมนูเขาชื่อเด็ดมาก ไข่หงลาวา ครับ ไข่ของเขาใช่ไหม ใช่ใช่อันนี้ไงไข่เขา นี่ด้วย ว่า และส่วนผสมของเมนูไข่หงลาวา
ก็มีดังนี้ค่ะ แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน
กง เนยขาว มาการีน น้ำตาลทราย ไข่เค็ม ไข่ไก่สด ผงคัสตาร์ด
งาขาว และนมข้นจืดค่ะ ทำอะไรก่อนบ้างคะเชฟ
เราทำแป้งกันดีกว่านะครับผมแป้งของเขาก่อน
แล้วก็ค่อยมาทำไส้นะครับ ได้เชฟเริ่มเลย
แป้งนี่นะครับเราแบ่งเป็นคนละครึ่งครับ
ครึ่งครึ่งเลย เดี๋ยวเอาที่ ครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะคะ ปริมาณคือเท่าไหร่คะ
หนึ่งหรือสองถ้วยตวง ที่จริงเราก็คือตวงไว้นี่คือ หกร้อยห้าสิบ กรัมครับ
หกร้อยห้าสิบ ก็แบ่งครึ่งกันก็ สามร้อยยี่สิบห้า ใช่ประมาณ
ใช่ครับ สามร้อยยี่สิบห้า ครับ เอาแบ่งกันเลยนะครับ
น้ำตาลนะครับผมเราแบ่งครึ่งๆเหมือนกันนะครับ
น้ำตาลนี่นะครับประมาณอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ
คนละร้อยยี่สิบห้ากรัม

ไว้อะ คน เสร็จแล้วเอาน้ำเย็นนะครับ

ทีละนิดทีละหน่อยนะครับไม่ เยอะ นะ ก็คือ ทีละนิดทีละหน่อย น้ำเย็นนี่จริงๆต้องเย็นแค่ไหนอะเชฟ
น้ำอุณหภูมิปกตินี่แหละ ไม่ต้องถึงขั้นใส่น้ำคงน้ำแข็งมาเนาะ คือถ้าตวงไว้นะครับ
ก็คือประมาณอยู่ที่อ่าห้าร้อยซีซีนะครับผม อ่าครับ อืม อะแม่ไม่ไม่
นวดเหรอ แม่นวดสิแม่ดูสิ ฮะอะไรก็นี่ อะไรวะอภิษ เนี่ยพี่เก่าก็ต้องนวดตามนะ บ้าจี้ สบายมากสบายมาก สบายมาก เห็นไหม นี่นึกว่ามดมาไต่ นี่กดเส้นให้แม่ด้วย
กาวอะ นี่นี่ นี่ เริ่มแล้วพอจะได้แล้ว มาแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปคือครับ

น้ำร้อนๆเลยนะครับ ใช่ครับผม ร้อน อย่างนั้นเรา
ห้าสิบกรัมครับผม อะ แม่ สามร้อยห้าสิบค่ะแบ่งกันก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ อะ คำนวณออกมาค่ะ โอ้โห เก่งมากเลยครับ โอเค นะ อะเราก็ใส่ใน ถ้วยนั่นแหละ อ๋อ อ่านี่ อะ แล้ว

นี้ครับไม่งั้นมือ นี่ค่ะน้ำร้อนห้ามใช้มือนะคะ ครับ น้ำร้อนปาด

ทำหลายอย่างนะครับทำเค้กทำอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อยู่ เชฟ อภิ ไม่ต้องเทหมดได้ปะ อันนี้นึง พอละ เราต้องซื้อเบเกอ รี่นะ ได้ครับ ขนาดนี้พอไหมคะ เชฟ

สิ่งที่สำสำคัญที่สุดคือเราต้องนวดให้มันเข้ากันทั้งหมด
ครับเราเอาไข่แดงนะครับครับ ใส่ชามใสนี่นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านจะได้เห็นด้วย อ่าโอเคก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องกด ยี

แล้วไงต่อเชฟ ปึ๊บ โอเค
พอได้แล้วนะครับเราใส่ไข่ไก่เข้าไปเลย
ไม่เดี๋ยวอันนี้ใส่ทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยไหม?

คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ถ้าสมมติว่ามีเครื่องตีเนี่ยก็ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้น

เชฟทำอะไรต่อคะ พอสมมติว่าเราตีให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี้ อะ
ครับผมเราใส่นมข้นจืดนี้นะครับผม คนละครึ่งเลยครับ อืม

แล้วไง
นั้นนะครับเราใส่เนยนะครับผมคนละครึ่งครับ

คือที่จริงเนี่ยเอ่อมาการีนหรือว่าเนยเขาทำหน้าที่ทำให้ไส้เนี่ย

เซตตัวพอเราใส่เข้าไปน้ำแข็งอ่าคือเรียกว่าตู้แช่เย็นเนี่ยก็จะเป็นคือเซตตัวเป็นแข็งเป็น ก้อนนะครับ อื ม อืม

ทำให้มันละลายเลยเหรอเชฟ

อะหลังจากนั้นเราก็ผสมแป้งนะครับครึ่งครึ่งเลยครับผมครึ่งต่อครึ่งเลย

ใกล้แล้ว อันนี้ใกล้แต่อันนั้นยังอีกนิดนึงครับ

ใส่ได้ไม่เป็นไรเชฟบอก
พริกใส่แล้วเหรอโอ้โห เหลืองอะ

โอ้อ๋อมันเหลืองจากตัวแป้งเนอะ Yeah.

คือต้องบอกเลยนะครับ ไส้ ไข่ของลาวานี่ฮะอะพี่ไม่ ก้อนกันนะ
ไส้ลาวานี้เราต้องแช่ไว้ในตู้แช่ของเราสักคืนหนึ่งนะครับ

ก็จะดูจะล้วงไส้ของเชฟเวฟมาดูแล้วดูสิคะลูกๆของคุณแม่เนี่ย